เรื่องของสาวสุดชิวกันบ้างคนนี้เขามีดนตรีในหัวใจค่ะคุณผู้ชมในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
แต่ว่าการมีดนตรีในหัวใจของเขาเขาใช้โทรศัพท์มือถือเสียบหูฟัง
แล้วไปนั่งฟังเพลงกลางถนนแบบนี้ค่ะ
ตรงฟุตบาทมันก็มีร่มไม้ให้นั่งเนอะ

ชิลไปไหมแล้วเนี่ยรถทั้งถนนรถทั้งอำเภอต้องหลบให้เธอคนเดียว
คือผู้หญิงชุดแดงคนนี้ค่ะคุณผู้ชมเหมือนกับนี่โทรศัพท์มือถือไปเปิดเพลง
แล้วก็เสียบหูฟังนั่งฟังเพลงอยู่กลางถนนแบบนี้นะคะในเมืองเชียงใหม่ค่ะ
พร้อมกับระบุแคปชั่นสั้นๆ บอกว่าเหมือนกับนั่งฟังเพลงแบบชิลๆเชียงใหม่ท่องเที่ยวสุดเกิน
คนมาดูเยอะมากคลิปนี้เป็นไวรัลนะคะถูกแชร์ไป
ทีนี้ภายหลังจากที่คลิปนี้มีการถูกแชร์
ผู้สื่อข่าวก็ลงไปพื้นที่เลยค่ะไปที่จุดที่ปรากฏอยู่ในคลิปนี่แหละ
ก็พบว่าถนนเส้นนี้เนี่ยอยู่ที่บริเวณริมคูเมืองนะคะ
อยู่ที่ด้านหน้าร้านขายสินค้าตรงข้ามกับประตูเชียงใหม่เลย
แล้วก็เป็นจุดที่มีทั้งทางม้าลายถนนคนเดินโอ้โหคนเดินเยอะมาก
นักท่องเที่ยวผ่านไปผ่านมารถสัญจรไปมากันทุกวัน
รถเยอะด้วยแต่ว่าคลิปนี้ค่ะจะเห็นว่าเหมือนกับเลนกลางถนนเนี่ย
ก็จะมีรถวิ่งแบบโอ้โหแล้วทุกคันในคลิปนี้คุณผู้ชมสังเกตดูดี
ไม่ว่าจะเลนซ้ายเลนขวาต้องหลบให้เธอหมด
รถใหญ่รถเล็กหลบทั้งหมดนะคะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยไปสอบถามร้านค้าที่อยู่บริเวณจุดเกิดเหตุ
ใกล้เคียงเลยว่ามีคนเห็นไหม
ชาวบ้านก็บอกว่าตั้งแต่คลิปนี้แชร์ออกมาก็ไม่เห็นผู้หญิงคนนี้อีก
แต่ก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าผู้หญิงคนนี้ใช่สาวจีนไหม
ใช่สาวจีนคนเดียวกันกับที่เคยมีพฤติกรรมเกาะหน้ารถกระบะ

แต่ว่าตั้งแต่ฟังเพลงจุดซิลกลางถนนแบบนี้เรียบร้อยแล้ว

ยังไงฝากตำรวจในเมืองเชียงใหม่ตรวจสอบดูหน่อยแล้วกัน
จะได้ไม่เป็นอันตรายต่อชาวบ้านชาวเมืองนะคะ